วันนี้การแข่งขันฟุตบอลนะครับที่ทีมชาติไทยเดินทางไปเยือนในอินโดนีเซียนั้นสุดท้ายเรา
พ่ายไปให้กับอินโด สอง ประตูต่อหนึ่งครับ
รอบชิงชนะเลิศนัดแรกอินโดนีเซียเปิดสนามปากันซารีในเมืองโบกอร์นะครับ
ต้อนรับทีมชาติไทย นัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มไทยเคยชนะ สี่ ประตูต่อ สอง
ส่วนเกมนี้ไทยขาดธนบูลเกษารัฐทำให้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
กลับมาใช้ระบบ สี่ สาม สาม โดยมีเกริกฤทธิ์ทวีกาและสราวุธมาสุขเป็นกองหน้าริมเส้นครับ
นาทีที่ สามสิบสาม ธีราทรบุญมาทัน เปิดบอลจากฝั่งซ้ายให้ธีรศิลป์แดงดา
หม่งเล่นทางเสียบเสาไกลทำให้ทีมชาติไทยนำอยู่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรก
ครึ่งหลังนาทีที่ หกสิบห้า อินโดนีเซียตามตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง จากริซี่โปราที่ยิงไกล
บอลแฉลบไปทริสตองโดเปลี่ยนทางเข้าประตูครับ
อีก ห้า นาทีต่อมาริสกี้โปร่าเปิดลูกเตะมุมให้ฮันซามูปรานาต้า
หม่งบอลเสียบใต้คานเข้าไปนะครับทำให้อินโดนีเซียพลิกขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง
และปิดเกมเอาชนะไปด้วยสกอร์นี้กุมความได้เปรียบเหนือทีมชาติไทยไว้ได้ก่อน
สำหรับสถิติหลังเกมการแข่งขันทีมชาติไทยครองบอล ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนอินโดนีเซียนั้นครองบอล สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขณะที่โอกาสยิงทีมชาติไทยมี หก ครั้ง
เข้ากรอบ สอง ครั้ง ส่วนอินโดนีเซียมีโอกาสยิง ห้า ครั้ง เข้ากรอบ สาม ครั้ง
เกมนี้ครับทีมชาติไทยและอินโดนีเซียไม่มีผู้เล่นคนใดโดนใบเหลืองเลย
ซึ่งนัดแรกที่ทั้งคู่พบกันในรอบแบ่งกลุ่มก็ไม่มีทีมใดโดนใบเหลืองเช่นเดียวกัน
ส่วนธีรศิลป์แดงดาได้สร้างประวัติศาสตร์ให้เป็นผู้เล่นทีมชาติไทยที่ทำประตูในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนได้มากที่สุด
สถิติคือ สิบห้า ประตูเทียบเท่ากับวรวุฒิศรีมะคะ
ซึ่งหากเจ้ามุ้ยยิงเพิ่มอีกเพียงประตูเดียวจะขึ้นมาเป็นดาวยิงสูงสุดของไทยในรายการนี้ทันที
โดยธีรศิลป์ยังเป็นรองนออาลัมชา ดาวยิงสูงสุดของสิงคโปร์นะครับที่ยิงทั้งหมด สิบเจ็ด ประตูในศึกชิงแชมป์อาเซียน
ด้านซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยพูดถึงจุมเปอิดะ
ผู้ตัดสินชาวญี่ปุ่นที่ไม่ยอมแจกใบเหลืองในหลาย ๆ จังหวะที่น่าจะเป็นการฟาวล์ด้วยการพูดสั้น ๆ ว่าอยู่เป็น
พร้อมทั้งเชื่อว่าจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ในนัดที่ สอง ครับ

จะกลับมาเล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับ
เริ่มแข่งขันเวลา สิบเก้า นาฬิกา โดยไทยจะต้องชนะด้วยผลต่างตั้งแต่ สอง ประตูขึ้นไป
จึงจะคว้าแชมป์หรือหากชนะด้วยผลต่างเพียงหนึ่งประตู
ก็ต้องชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นครับ